มาดูเรื่องนี้ที่เอามาเป็นอุทาหรณ์จริงๆอะข่าวอย่างเงี้ยเราเคยอ่านกันหลายรอบแล้ว ครับ
คือเป็นเรื่องของคือคนที่เขามีอาชีพที่เขาจะต้องลงไปขุดในพวกบ่อบาดาน
ลงไปอยู่ในบ่อที่มันเป็นน้ำลึกแล้วมันมีแก๊สพิษอยู่ข้างใน ใช่ฮะ
พอเวลาเขาลงไปเสร็จอากาศมันไม่มีคุณผู้ชม
มันก็ทำให้สามารถที่จะสลบได้จนถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วมันก็เกิดขึ้นกับคุณตาคนนี้ที่ลงไปอยู่ในบ่อและปรากฏว่าขาดอากาศหายใจ
หลานลงไปช่วยปรากฏเสียชีวิตคู่เลยนะคะลองดูค่ะเรื่องนี้
เนี่ยค่ะคือบ่อมันค่อนข้างลึกมาก

เป็นภาพจังหวะที่เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดชัยนาท
เขาต้องโรยตัวลงไปในบ่อบาดานนี้นะคะ

อยู่กลางทุ่งนาที่พื้นที่ตำบลท่าชัยอำเภอเมืองชัยนาธค่ะ
ก็ไปนำร่างของตัวผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
คนแรกที่ลงไปก่อนเนี่ยคือนายทวีกุลทีอายุหกสิบเจ็ดปี
คนนี้ลงไปเสร็จอีกคนนึงคนที่เป็นหลาน
คือนายนัทธวุฒิทองถ่ออายุยี่สิบเก้าปี
ถามว่ามันเป็นไปด้วยความทุลักทุเลจริงนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาต้องใช้เชือกไปผูกร่างของผู้ตายทั้งสอง
คนคุณผู้ชมก็จะเห็นเนี่ยค่อยดึงขึ้นมามันใช้เวลานาน
แล้วตอนที่ลงไปต้องบอกว่าข้างในมันก็ไม่มีอากาศ
แล้วมันก็มีแก๊สพิษ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาต้องสวมเครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา

สุดท้ายนำร่างผู้ตายทั้งสองคนขึ้นมาจากบ่อได้สำเร็จค่ะ
ตอนที่เอาขึ้นมาเนี่ยญาติเนี่ยยืนอยู่อย่างนี้
ห่มร้องไห้ตอนที่เห็นศพของทั้งคู่
หลายคนเป็นลมนะคะต้องเข้าไปช่วยกัน
ลูกชายของตัวนายทวีผู้ตายค่ะ
คนที่สูงอายุนะคะนายวรากรกุณฑีอันนี้เป็นลูกชาย
เขาเล่าแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พ่อกับแม่เขามาซ่อมบำรุงบ่อบาดาน

ตัวผู้ตายอีกคนที่เป็นหลานชายคือนายนัทธวุฒินี่แหละ

เห็นแล้วรีบลงไปช่วยพ่อเขาแต่กลายเป็นไปหมดสติทั้งคู่
ตอนนั้นตัวเขาค่ะตามมาทีหลัง
ก็เห็นนะเหตุการณ์พยายามจะลงไปช่วย
แต่ตัวเองลงไปได้แค่ครึ่งบ่อเพราะอะไร
ไปต่อไม่ได้มันไม่มีอากาศหายใจ

เอาจริงครอบครัว ทำนามาสามสิบกว่าปีแล้ว
มักจะลงไปซ่อมบำรุงบ่อบาดานกันแบบนี้อยู่ตลอดนั่นแหละ

ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัว
ตอนนี้แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นก็ไม่ได้พบร่องรอยของการต่อสู้นะคะ
แน่นอนว่าสาเหตุมาจากการขาดอากาศหายใจ
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตก็รับศพไปทำพิธีทางศาสนาค่ะ